เขาวอมาแล้วดิฉันก็คงต้องเฉลยแล้วล่ะ
นี่อะไรอะ โอ้ยยาบ้าเป็นรูปเสียงพระ ดูค่ะ ยาบ้า
ทำมาได้ยังไง นี่จริงค่ะ บ้าจริง
แล้วตอนนี้พระพยอมท่านออกมาเลยบอกว่าต่ำ
ตกต่ำจิตใจก็คงไม่ได้สูงส่งอะไร
ถึงเอาพระพุทธศาสนาไปแปดเปื้อนแบบนี้

ใช่มันจะไม่ใช่การเผยแพร่พระพุทธศาสนานะถ้าอย่างนี้

โพสต์รูปภาพนี้เอาไว้คุณผู้ชม

ว่าเป็นยาบ้าคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเป็นลูกอมเหรอ
หรือว่า เป็นเครื่องปั้น ผมว่า เป็นอะไรเหรอเหรอ

แต่ถ้าอยู่บนมือเล็กขนาดนี้เราก็เดาไม่ถูกว่าเป็นอะไร
ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยาบ้าไงคะ

นี่นะคะดูสิคะลักษณะเนี่ยคล้ายจริง

รายละเอียดทั้งใบหน้าตาจมูกปาก

คือแบบเป็นองค์แบบเล็กก็มีเหมือนกัน
อ๋อใช่อันนี้เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดู
โดยเพจหลวงพี่มาแล้วยังโพสต์ข้อความระบุเอาไว้แบบนี้
บอกว่ารุ่นนี้หากันให้ควัก
บูชาแล้วพุทธคุณเต็มกราฟแน่นอน

เนี่ยไม่ได้ปั๊มออกมาเป็นเสียงพระอย่างเดียว

เป็นลักษณะเหมือนพระแบบปิดตาแต่ว่าเป็นสีม่วงอีกอันนึงอันนี้นี่
รายละเอียดค่อนข้างเหมือนกับแบบเหมือนพระจริงกับคุณ
นี่แหละค่ะทีนี้ทางด้านพระพยอมกรยาโน
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านออกมาตำหนิเรื่องนี้อย่างรุนแรงเลย
บอกว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ
ถือเป็นการด้อยฆ่าพระพุทธศาสนา
คนทำก็ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเอาศาสนามาหากิน
ถ้าเป็นเสียงพระพยอมท่านบอกไอ้คนทำพวกนี้

ท่านบอกว่าคนคิดคนทำชีวิตก็คงไม่สูงส่งอะไรนักหรอก
ถึงได้คิดเอายาบ้ามาปั๊มเป็นรูปแบบนี้

แต่ทีนี้มีคำถามคนในโลกโซเชียลบอก

พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดบอก ไม่ใช่ยาบ้า นี่ เครื่องรางของขลัง เป็นเครื่องรางของ ขลัง เนี่ยเหรอกลิ่นมันก็รู้ไหมคุณ เหรออะทีนี้ทางด้านของทางพลตำรวจโทภานุรัตน์นะคะท่านเป็นทางด้านของเลขาของปปปค่ะกองป
ท่านบอกว่าเรื่องของการเนี้ยมันมาเนี่ยภาพเหล่านี้ที่เห็นเนี่ย
มาจากการที่ท่านไปจับกลุ่มยาเสพติดสี่ล้านเมตร

ตอนนี้นะยังไม่รู้หรอกไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นยาบ้าจริงหรือไม่
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของกองหน่วยข่าวแล้ว
ภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในโลกออนไลน์
ยืนยันว่าไม่ใช่ยาบ้าแต่มีลักษณะคล้ายๆกับยาอี
มีการทำขึ้นรูปปั๊มเป็นเสียงพระพุทธรูป
ที่ผ่านมาปปศเองยังไม่เคยมีการจับกลุ่มยาบ้า
ในลักษณะรูปทรงแปลกแบบนี้มาก่อน
ถ้าภาพนี้เป็นยาบ้าจริง จะเข้าข่ายผิดกฎหมายและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แน่นอน ครับ
ตอนนี้ทางด้านของนะคะปปสเองสั่งการแล้วนะคะให้ฝ่ายข่าวกรองทั้งหมด
ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหรอฮะโอ้โห ยังไม่รู้ว่าเป็นยาบ้าไหมนะครับก็ถามทาง
หน่วยข่าวเป็นเป็นเพียงปรากฏในในในใน ในสื่อโซเชียลนะครับ ถ้าเป็นยาบ้าเนี่ยทางฝ่ายฝ่ายฝ่ายข่าวปปสยืนยันว่าไม่ใช่ยาบ้า
แต่ว่าอาจจะเป็นคล้ายๆยาอีคล้ายๆยาอีแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการหลอมอะไรขึ้นมาก็ได้ครับ